ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
สามีภรรยาเขาก็ออกจากบ้านพักตอนตี๓
คือจะออกไปกรีดยางกรีดยางนี่ต้องไปตอนเช้าตรู่

ปรากฏว่าไปเจอคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์สวนมา

หลังจากนั้นคว้าปืนออกมามายิง
จนทำให้สามีเนี่ยเสียชีวิตภรรยาปลอดภัยและคนร้ายก็หนีไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสามค่ะ
ตรงทางเดินขึ้นเขาก่อนถึงสวนยางพาราในพื้นที่หมู่สิบสองที่ตำบลเขาขาว
บ้านหวยดินด่านที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบไปเจอศพของนายสัมพันธ์รัตนบุรี
บาดแผลโดนยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
อยู่ที่บริเวณใต้รักแร้ซ้ายหนึ่งนัดฝังในแล้วที่ท้ายทอยอีกหนึ่งนัด
ทีนี้มีอีกคนนึงคือนางแรมจันรัตนบุรีซึ่งเป็นภรรยาอายุสี่สิบเอ็ดปี
ภรรยาเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยท่าทีภรรยาก็ตื่นตนกตกใจค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
สามีภรรยาคู่นี้เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านพัก
จะไปกรีดยางในสวนยาง มันอยู่บนเขาอยู่ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสัก ห้า กิโลเมตร
แล้วระหว่างทางคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาสวนลงมาจากภูเขานะ
สองสามีภรรยาจะขึ้นคนร้ายสวนลงมาแล้วก็ถามว่าจะไปกรีดยางเหรอ
หลังจากนั้นคนร้ายคนที่ซ้อนท้ายชักปืนออกมายิงใส่สามีสามนัด
กระสุนเนี่ยโดนสามีล้มลงเสียชีวิตนะคะส่วนภรรยาไม่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยคนร้ายอาจจะเป็นคนในพื้นที่ก็ได้
เพราะว่าเขาชำนาญเส้นทางทีนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกชัยพัฒน์ศรีเรือง
ผู้กำกับการสพทุ่งสงศ์ก็บอกนะคะพอเกิดเหตุปั๊บ
ก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาข้อมูลเลยไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
น่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้ทีนี้ก็ถามตำรวจไปเหมือนกันว่า
ปมสาเหตุการฆาตกรรมครั้งนี้มาจากอะไร
ตำรวจก็บอกว่าตั้งเอาไว้สองปมค่ะหนึ่งเนี่ย อาจจะมาจากเรื่องส่วนตัว
กับสองอาจจะมาจากธุรกิจผิดกฎหมายเพราะว่าเท่าที่ดูพฤติการของคนร้าย
เหมือนกับมุ่งที่จะเอาชีวิตสามีอย่างเดียวส่วนภรรยาก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แต่ว่าไม่โดนทำร้ายซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวตำรวจจะขยายผล
ตามจับคนร้ายทั้งสองคนต่อไปนะคะครับ